ร้านขายส่งทีนี้ค่ะ
มันมีประโยคที่ประโยคเด็ดออกมาบอกว่าเออโง่เอง

จะเอามาเปลี่ยนได้ยังไงก็โง่เองนี่
ทีนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยคุณผู้ชมมีคลิปออกมาด้วยเดี๋ยวจะไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังดูคลิป
เป็นช่วงจังหวะเดือดเลยนะ

ถูกต้องเสียงของผู้ชายเนี่ยคุณผู้ชมคือเสียงพ่อค้า
ที่เขาไปซื้อจากร้านที่เขาขายส่ง
เอาเป็นว่าเป็นพ่อค้าปลีกแล้วกัน
ถูกต้อง ร้านนี้เนี่ยนะคะอยู่แถวตลาดขายส่งย่านคลองหลวงที่ปทุมธานีค่ะ
สองสามีภรรยาที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อมังคุดจากร้านขายส่งเนี่ยนะ
เขาก็ทะเลาะกับเจ้าของแผงผลไม้ที่ขายส่ง
ซึ่งซื้อมังคุดไปสองรังปรากฏว่าพอเอาไปเนี่ยมันแข็งทั้งรัง
มังคุดมันยังอ่อนแล้วพอแกะมันก็แกะไม่ได้ขายไม่ได้
ทีนี้เขาก็เลยมีการเอามังคุดกลับมาเคลมคืนที่ร้านขายส่ง
แล้วมันก็เกิดการโต้เถียง กันรวมถึง ทางร้านขายส่ง พูดมาได้ยังไงว่า ชุดแข่ง กันยังอะ

แล้วก็เล่าให้ฟังนี่แหละไปซื้อมาสองรังยี่สิบกิโลกรัม
แต่มันดันเป็นมังคุดแข็งเกือบยกรัง

ที่เหลือก็เท่ากับ สิบเจ็ด กิโลมันแข็งหมดเลย
ก็เลยตัดสินใจนำมาเคลมขอเงินคืน
แต่เคลมไม่ได้ไม่รับผิดชอบก็ไม่ว่ากัน
แต่กลับพูดจำไม่เหมาะสมใส่ลูกค้าก็เลยรับไม่ได้
ก็เลยต้องนำมาโพสต์เพื่อให้ผู้ค้าส่งรายอื่น

และทีนี้ก็ไปแจ้งความที่สพคลองหลวงข้อหามินประมาทแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นทีมข่าวของเราไปเจอสองสามีภรรยา

รังสองเราขายได้สามโลนอกนั้นแข็งหมดเลย
แล้วเราไปถามเขาว่าทำไมมังคุดเป็นแบบนี้คนรับผิดชอบไหม

เมื่อคุณบอกว่าของคุณดีคุณก็ต้องรับผิดชอบสิถูกไหม
แต่นี่เราไปถามว่าเขาบอกว่าฉันก็รับเขามาอีกต่อหนึ่ง
มันก็เป็นสภาพแบบนี้ก็ขายตามสภาพ
คุณพูดคำนี้ไม่ได้ว่าขายตามสภาพนั่นเมื่อคุณเป็นร้านส่งถูกไหม
ถ้าคุณขายตามสภาพคุณต้องบอกลูกค้าว่า
อันนี้พี่ขายตามสภาพนะบางทีอาจจะดีอาจจะดีมั่งไม่ดีมั่ง
ลูกค้ารับได้ไหมรับได้ก็เอาไปรับไม่ได้ก็คือไม่ต้องเอาไปถูกไหม
แต่คุณบอกว่าของคุณดีมีคุณภาพ
แต่ฉันไปขอเคมคุณแม่ฉันเคม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสองสามีภรรยาที่เขามาซื้อ

เพราะว่าเราก็ไปถามฝั่งที่เป็นเจ้าของร้านขายส่ง
ซึ่งเขาก็บอกนะเล่าให้ฟังบอกว่า
สินค้าที่ลูกค้าซื้อไปซื้อไปตั้งแต่สามมิถุนายน
ลูกค้าซื้อมังคุดไปสองรัง
น้ำหนักก็ประมาณสี่สิบสี่กิโลกรัมรวมแล้วก็แปดร้อยบาท
แล้วตอนที่จะขอเอามาเปลี่ยนคืนเนี่ยเขาแสดงท่าทีหงุดหงิด
ร้านไม่ให้เปลี่ยนโดยคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
ก็เลยพยายามที่จะเอามังคุดประมาณสิบกิโลกรัม
อ้างว่ามังคุดเนี่ยมันอ่อนมาเทที่พื้นหน้าร้าน
ทีนี้ที่ร้านก็เลยโมโหเหมือนกับว่าไม่ให้เกียรติกัน
เพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยก็เป็นคนเลือกมังคุดเอง
คือเขาบอกแบบนี้ค่ะลูกค้าเนี่ยนะมาเลือกทีละรัง
มีการแกะชิมด้วยแล้วก็ตอนที่ไปเทใส่ในรังเนี่ยนะ
ลูกค้าก็เห็นทางร้านขายส่งเขาก็เลยยืนยันไง
บอกว่าทางร้านเราไม่ได้มีการยัดไส้ให้กับลูกค้าแน่นอน
ผู้ที่มีปัญหาก็มีแต่ลูกค้าเนี่ยแค่รายนี้นี่แหละ
ซึ่งทางร้านเขาขายให้กับลูกค้าคนอื่นไปอีกตั้งมากมาย
แต่ก็ไม่มีปัญหาทีนี้ทางร้านขายส่งเขาพูดด้วยนะ
ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเคลมหรือว่าต้องการคืนสินค้า
จะต้องเอามาคืนให้ครบจำนวนเดี๋ยวจะคืนเงินให้
ไม่ใช่เอาของที่มันเหลือจากการขายมาเทคืนแบบนี้
ส่วนกรณีที่ลูกค้าบอกว่ามังคุดมันอ่อนมันไม่สามารถขายไปได้

จริงแล้วอันนี้ทางร้านขายส่งบอกนะคะ
ลักษณะผิวของมังคุดเนี่ยมันจะมีแข็งบ้างมันจะมีอ่อนบ้าง
ปนกันไปเพราะว่าเขาบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ว่ามันเป็นมังคุดแบบคละเกรด
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเนื้อข้างในมันกินได้
แล้วก็ทางร้านก็ยังบอกอีกตบท้ายยืนยันยืนยันยืนยัน
ไม่รู้จะยืนยันยังไงร้านไม่เอาของยัดไส้มาขายแน่นอน